ดูตัวเลขก่อนนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยที่แถลงวันนี้นะครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ไม่ถึงสิบคนนะครับ
วันนี้ติดเชื้อรายใหม่เจ็ดรายด้วยกันนะครับ
โดยเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่พบจากการค้นหาเชิงรุกสี่ราย
เป็นที่จังหวัดภูเก็ตสามแล้วก็กระบี่หนึ่ง
เป็นผู้ป่วยในกลุ่มที่กลับมาจากต่างประเทศแล้วอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐ
อยู่ในพื้นที่กรุงเทพสามรายนะครับโดยเดินทางมาจากมาเลเซีย
นี่นะฮะเจ็ดรายที่พบในวันนี้นะครับนั่นเท่ากับว่าไม่มีคนที่ไปติดเชื้อจากผู้ที่ป่วยเดิม
หรือไปในสถานที่ที่เป็นที่ชุมนุมชนแออัดอะไรพวกนี้นะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้มีผู้รักษาหายเพิ่มยี่สิบสองรายนะครับ
ณขณะนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ราย กลับบ้านได้แล้ว สองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
เสียชีวิตไปห้าสิบสี่ศพเท่ากับว่ายังมีผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้งหมดสองร้อยสิบสามรายณขณะนี้นะครับ
โศกสบคบอกว่านายรัฐมนตรีได้ส่งสารในฐานะผู้อำนวยการสบคไปถึงประชาชนนะครับ
โดยบอกว่าการผ่อนปลนให้ประชาชนออกได้กลับไปใช้ชีวิตได้ปกตินั้น
ไม่ใช่การตัดสินใจของนายรัฐมนตรีเพียงคนเดียวนะครับแต่เป็นภารกิจนะที่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากคนไทยทั้งประเทศ
แล้วก็ตัดสินใจกันแบบทุกภาคส่วนที่มาพิจารณาร่วมกันนะแล้วครั้งนี้ก็เป็นเรื่องยากนะครับ
เป็นภารกิจที่ท้าทายทุกภาคส่วนยังต้องร่วมมือร่วมใจกันต่อไปนะครับ
ถึงจะแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ได้สำเร็จ ส่วนการที่มีคนฆ่าตัวตาย เพิ่มขึ้นทุกวันในขณะนี้นะฮะ
อาจจะสืบเนื่องมาจากเรื่องของเศรษฐกิจด้วย หรือว่าความทุกข์ต่างที่มีอยู่ด้วย
โศกสบคในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน บอกว่าปัญหานี้นายรัฐมนตรีรับทราบนะครับ
แล้วก็ติดตามปัญหาอยู่ตลอดนะครับโดยที่ผ่านมามีการรายงานข้อมูลเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็พบว่าข้อมูลผู้ที่ฆ่าตัวตายในปีนี้นับว่าสถิติน่าเป็นห่วงนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ทางสบคเองก็จะพยายามดูแลช่วยเหลือให้ได้มากที่สุด
โดยหากครอบครัวไหนนะครับพบว่ามีคนในครอบครัวอยู่ในสภาพจิตใจที่ ไม่ปกติ
ท่านก็สามารถปรึกษาได้แจ้งได้ที่กรมสุขภาพจิตนะครับ
หมายเลขนะครับที่เป็นสายด่วนของกรมสุขภาพจิตก็คือหนึ่งสามสองสามนะฮะ ค่ะ